ก็อยู่วิกมากสีซึ่งหลายคนเนี่ยเขาก็คาดเดากันไปต่างนานาหนึ่งในนั้นก็คือสาวคณะริญญารัตน์นั่นเองนะคะที่ถูกพาดพิงถึง
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาออกมาเคลียร์ว่าไม่เป็นความจริงเลยนะ
แต่ที่ไม่ออกมาชี้แจงตั้งแต่แรกเนี่ย
ก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของนักแสดงที่จะเจอข่าวเมาส์ข่าวลืออะไรแบบนี้
แต่ว่าข่าวเนี่ยมันกลับยิ่งร้อนระอุขึ้นเรื่อย
ซึ่งก็มีผลกระทบต่อสภาพจิตใจของคุณแม่มาก
คือตัวเธอเองเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่มันกระทบถึงคุณแม่ไง
คือก่อนหน้านี้มันมีอักษรย่อออกมา
คนก็ทายกันไม่ถูกเพราะว่าน้องก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วย

คือข้อมูลที่ออกมาเนี่ยมันพาดพิงไปถึงน้องไง
ข้อมูลที่ได้รวมมาคือชื่อคนนี้แหละว่าอย่างนั้น
ใช่เธอก็เลยออกมาประกาศชัดเจนเลยนะคะว่า
หากคนที่ปล่อยข่าวเนี่ยไม่ยอมหยุด
จะดำเนินการขั้นตอนตามกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะ

ก็พูดตรงนี้เลยนะคะวันนี้เลยจบที่วันนี้เลยนะคะว่า
ไม่จริงไม่ใช่เรา เราไม่ได้ทำ
คนเป็นแม่โดนถามว่าลูกขายตัวเหรอ

หนูก็อยากจะเคลียร์เพื่อศักดิ์ศรีของแม่หนู
อยากจะออกมาพูดเพื่อแม่หนู
อักษรย่อไม่รู้เรื่องเลยพี่
ผ่านมาสองสามวันหนูไม่รู้เรื่องเลยอะ
มารู้อีกทีคือตอนพี่เตยสัมภาษณ์อืม
ตอนนั้นถึงแบบเขาเอ่ยชื่อเราแล้วอะ

เหมือนพี่เตยเขาก็โทรมาเขาก็เป็นห่วง
เขาก็บอกว่าเออเนี่ยสัมภาษณ์ยังไง
เขาให้คำแนะนำเพราะว่าจริงๆพี่เตยเขาก็เป็นคนมีประสบการณ์เนาะหลังจากออกจากผู้จัดการเดียวกันเราอาจจะไม่ได้เห็นภาพ hang out กันเหมือนเดิมแต่เราก็ยังแบบ พี่เตยก็ยังเป็นพี่สาวที่หนูรักแล้วก็เคารพเหมือนเดิม